อีกหนึ่งเรื่องคนที่ใช้รถใช้ถนนมาเตือนกันอีกแล้ว
เรื่องการขับรถผ่านเส้นทางก่อสร้างรถไฟฟ้าเนี่ย
นี่ไล่มาครบทุกสายแล้วมั้งคะสีม่วงสีฟ้าสีเขียว
ล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยคือใต้เส้นทางรถไฟฟ้าสีเขียว
หน้ามหาวิทยาลัยศรีปฐุมเลยนะคะ
ก็คือมีรถคันหนึ่งเขาก็ขับมาตามปกติ

คือเป็นคนงาน เขาแบกเหล็กอยู่ เขาถือเหล็ก
แต่ประเด็นก็คือว่ามันมืดแล้วมันก็มองไม่เห็นว่าที่แบกอยู่คืออะไร
แล้วมันก็ฟาดเข้ากับตัวรถฝั่งที่นั่งข้างคนขับอย่างจัง

เนี่ยฟาดเข้ามาเต็มแล้วถ้าคุณผู้ชมเห็นเงานะเป็นเหล็กเส้นยาว
กล้องหน้ารถที่เป็นผู้เสียหายเขาก็บันทึกเอาไว้ได้
บอกว่า กำลังขับรถผ่านบริเวณริมถนนที่กำลังก่อสร้างรถไฟฟ้า

คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยคุณธนิตศักดิ์จิตติชัยวงศ

คุณธนิศักดิ์เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเวลาประมาณเกือบเกือบสี่ทุ่ม
กำลังขับรถเดินทางไปทำงานไปถึงบริเวณจุดก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้ามศรีปทุม
มีคนงานก่อสร้างรถไฟฟ้าแบกแผงเหล็กตามพื้นถนนสาธารณะ
ไม่มีการกั้นทางไม่มีการเปิดไฟส่องสว่างให้ชัดเจน
แผงเหล็กที่ว่าก็ฟาดเข้าสู่ตัวรถกระจกหน้ารถเนี่ยแตกแล้วก็ได้รับความเสียหาย
ซึ่งเขาบอกเลยนะคะว่าเหตุการณ์แบบนี้ดูข่าวมาก็เยอะ

ไม่คิดว่าวันหนึ่งมันจะโดนเข้ากับตัว
มันมืดนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งอะไรแบบนี้มันมองทางไม่เห็น
ใช่แล้วประเด็นก็คือว่าที่นั่งข้างคนขับที่แผ่นเหล็กกระแทกเนี่ยมีคนนั่งอยู่นะคะ
แฟนสาวเขานั่งอยู่เขาบอกว่านี่ถ้าไม่มีฟิล์มรถอะมันจะเกิดอะไรขึ้น
ชีวิตแฟนเขาจะเป็นยังไงมันควรไหมที่มันจะเกิดเรื่องแบบนี้
โอ้โหแน่นอนคลิปนี้ถูกแชร์ไปปุ๊บชาวเน็ตก็มาปั๊บเลยล่ะค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์กันแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์กันเรียกว่าหลากหลายเลยทีเดียวเขาบอกว่า
บริเวณจุดก่อสร้างรถไฟฟ้าหน้ามหาวิทยาลัยศรีปฐุมเนี่ยนะ
เกิดบ่อยเรียกว่าเป็นที่ประจำเลยก็ว่าได้ไม่ใช่รายแรกหรอกที่เจอ
คนอื่นอื่นก็เคยเจอเหมือนกันสาเหตุก็เพราะว่าผู้รับผิดชอบโครงการก่อสร้างเนี่ย
ละเลยแล้วก็ไม่เอาใจใส่ความปลอดภัยของคนใช้รถใช้ถนนเท่าที่ควร
คนนึงเขาบอกว่าเจอที่หน้ามศรีปฐุมเหมือนกัน
เหล็กยาวยื่นมากลางถนนเลยดีที่ว่าหลบทันเลยไม่เกิดอะไรกับรถ
ถนนเส้นนี้เละเทะมากมีทั้งหลุมมีทั้งบ่อฟุตปาดก็ไม่มีที่จะเดินด้วย
อีกคนนึงบอกโดนมากับตัวเองเลยจุดก่อสร้างหน้ามศรีปฐุมนี่แหละ
ผู้คุมงานก่อสร้างรถไฟฟ้าตั้งกรวยกินเลนถนน สุดท้ายเบรกกระทันหัน
ถูกรถจักรยานยนต์ที่ตามมาเสยท้ายเข้าไปอย่างจัง

ยังไม่หมดนะคะยังมีอีกเขาบอกว่าถนนเส้นนี้เนี่ยมืดมากอันตรายมาก
โครงการก่อสร้างระดับชาติแต่การเอาใจใส่เนี่ยระดับศูนย์
บางคนบอกโอ้โหอันตรายจริงเพราะดีที่นี่เป็นรถยนต์
ลองคิดสภาพว่าถ้าเป็นรถจักรยานยนต์จะเกิดอะไรขึ้นคะ อืม
นายธนิศักดิ์เองก็บอกนะคะว่าหลังเกิดเหตุ

ตัวแทนจากทางบริษัทที่รับผิดชอบโครงการก่อสร้างในครั้งนี้
ก็ติดต่อมาขอรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อิตาเลียนไทยนั่นแหละเจ้าเดียว เจ้าเดิมของเราเนี่ยแหละนะคะ ค่ะ
เขาก็ออกมารับผิดชอบก็พูดคุยกันทางโทรศัพท์
แต่ไม่ได้มีการลงบันทึกเป็นลายลักษณอักษรไว้
ตัวเขาเองก็ไปปรึกษากับทางประกันรถยนต์ด้วยนะคะ
ประกันบอกมาซ่อมเลยเดี๋ยวประกันจะไปเคลียร์กับเจ้าของโครงการให้
นายธนิจักรเขาก็เลยฝากเตือนนะบอกว่า
ใครที่จำเป็นต้องใช้ถนนเส้นนี้ในการสัญจรจะไปทำงานจะกลับบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ต้องระวังเป็นพิเศษยิ่งช่วงเวลากลางคืนยิ่งอันตรายหนักเลย
เพราะว่าจุดก่อสร้างถนนเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดทาง
และไม่มีจุดไหนเลยที่ไฟส่องสว่างเพียงพอมืดมากแถมบางคืนมีของแถมให้ด้วย
รถบรรทุกสิบล้อจอดชิดทางกว่าสิบคันโอ้โหรถสิบล้อจอดไม่เปิดไฟอยู่แล้วนะคะ
ถ้ามามืดมืดมีสิทธิ์ชนท้ายได้ก็เกิดอันตรายได้อีก เพราะฉะนั้นการปิดกั้นเส้นทางหรือป้ายเตือนต่างๆ
ควรจะมีเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ชัดเจนมากกว่านี้
ด้านรฟมเองก็ไม่นิ่งนอนใจนะคะ พอรู้เหตุนี้แล้วเนี่ยก็มอบหมายให้บริษัทที่ปรึกษาควบคุมโครงการแล้วก็ผู้รับจ้าง
ติดต่อประสานผู้เสียหายในทันทีเพื่อขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็รับผิดชอบเรื่องค่าเสียหาย
ซึ่งผู้รับจ้างก็ดำเนินการซ่อมแซมรถแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายเรียบร้อยแล้ว
รวมถึงขอให้ที่ปรึกษาตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ถ้าหากว่ามันเกิดจากการกระทำที่ละเลยต่อหน้าที่จนทำให้เกิดความเสียหายนี้
ก็จะต้องมีบทลงโทษตามขั้นตอนต่อไป
รวมถึงต้องหามาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำด้วย
เพราะว่าตั้งแต่สร้างรถไฟฟ้ามาเนี่ยข่าวแบบนี้มาทุกปีมาทุกเดือนเลย
จากเรื่องนี้นะคะผู้ช่วยผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
หรือรฟมนายสุรเชษเหล่าภูลศุกร์
บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทางรฟมขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากการสืบสวนข้อเท็จจริงพบว่าเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งสิบห้านาทีของยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมา
ว่าเกิดเหตุคนงานก่อสร้างขนย้ายเหล็กที่ใช้ในงานก่อสร้างโดยการแบกผ่านบริเวณพื้นที่ก่อสร้างสถานีศรีปทุม ซึ่งนายสุรเชษฐ์บอกว่าขณะนั้นมีรถกระบะของ
เจ้าหน้าที่เทศกิจจอดขวางอยู่หนึ่งช่องจราจร ก็เลยพากันเดินออกไปในช่องจราจรที่สอง
ไม่ทันระวังตัวเหล็กที่ขนย้ายก็เลยยื่นออกไป
ชนกับรถยนต์ของผู้เสียหายที่ขับมาในบริเวณนั้นพอดี
นายสุรเชษบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
รฟม มอบหมายให้บริษัทที่ปรึกษาควบคุมโครงการและผู้รับจ้างติดต่อประสานงานกับผู้เสียหายโดยทันที
รับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมด
ซึ่งก็ได้มีการดำเนินการซ่อมแซมรถชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นเรียบร้อย

รฟมบอกว่าตอนนี้ก็ขอให้ที่ปรึกษาตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้าพบผู้ที่กระทำการละเลยต่อหน้าที่

ก็จะมีบทลงโทษตามขั้นตอนต่อไป
รวมถึงจะมีมาตรการป้องกัน
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีก

ใช่ค่ะเพราะว่าคือครั้งก่อนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของรถแหละ
แต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าครั้งไหนมันจะเป็นเรื่องของชีวิต